บางคนบอกกระจกกระเทาะอะไรอย่างนี้
คือบางชิ้นนะถ้ามันไม่ใช่กระจกนิรภัยนะ
พี่ว่ามันแตกเข้าหน้าเข้าตาไปแล้ว ใช่
แต่อันนี้ที่จะให้ดูขับรถอยู่บนถนน

พี่เบิร์ตลองดูก่อนถ้าไม่มีกล้องหลังรถนี่
ไม่รู้เลยจริงว่ามันแตกจากอะไรมา

คือ ให้รู้ก่อนใช่ แต่ รู้ว่าแตก อ่าเนี่ย แท็กซี่ส้มเหรอ
เห็นแท็กซี่ส้มใช่ไหมเขาเปิดกระจกตรงคนขับมา
แล้วทำไมอะอย่างนี้คือเขาปลาอะไรหรือเขาโยนอะไรเหรอ?
คุณผู้ชมเขาเอาหนังสติ๊กยิง
ที่ไม่ใช่หนังสติ๊กยางแบบยิงนะจ๊ะ
แต่เอาเหรียญสิบยิงหนังสติ๊กเอาเหรียญสิบแทนลูกหิน
ต้องยิงแรงมากเลยนะ ใช่กระจกหลังแตกเลยอะ
คือรถคันนี้ที่คุณผู้ชมดูอยู่อย่าเพิ่งงงนะ
มันคือมีทั้งกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องหลังรถ
ตอนแรกที่เปิดมีกล้องหน้ารถแล้วนี่เอากล้องหลังรถให้ดูจังหวะนี้
มือเลยอะ ใช่แล้วหลังจากนั้นคือกระจกข้างหลังก็
โอ้โหแตกไปทั้งบานเลย
แล้วก็มาดูกล้องหน้ารถมาสักครู่ก็จะเห็นรถแท็กซี่สีส้มคันนี้
ขับเลยผ่านไปนี่แหละค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีกล้องหลังนี่ไม่มีหลักฐานจริงนะ
แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าแท็กซี่ส้มคันนี้
เขาทำพฤติกรรมแบบนี้กับคันอื่นมาก่อนหน้าหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณสักเมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยนะคะ
บนถนนสุขสวัสดิ์อยู่ห่างจากปากซอยขวัญใจ
ประมาณสักสามร้อยเมตรได้อยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการ
ดูดูโอ้โหสวิปคันนี้กระจกด้านหลัง

นี่ คือขับไปแล้วมันจะร่วงลงมาไหมคุณผู้ชม
สวิปสีแดงอมส้มคันนี้เนี่ยนะคะ
ข้างหลังเนี่ยโอ้โหกระจกต้องเปลี่ยนทั้งบานแหละ
แล้วเจ้าของรถก็คือคุณครูสรวิทย์พ้นทุกข์

เพราะว่าขับรถออกมาจากบ้านกับภรรยาไง
จะไปตลาดน้ำบางน้ำพึ่ง
ตอนนั้นครูเล่าให้ฟังว่ารถเมย์จอดเสียอยู่ฝั่งเลนซ้ายใช่ไหม
อ้าวคุณครูก็เบี่ยงออกมาเลนที่สอง

เพราะว่าไลน์แมนพยายามขี่แทรกตัวครูเองก็ไม่ได้สนใจค่ะ
ขับไปเรื่อยแล้วได้ยินเสียงปึ๊กจากด้านหลัง
หันไปดูอีกทีนึงเอ้ากระจกแตกทั้งบานเลย
ดูความเสียหายแล้วก็เห็นว่าตรงกระจกมันมีรูอยู่
อยู่ใกล้กับที่ปัดน้ำฝนกระจกหลังนี่แหละ
แล้วดูในรถเจอเหรียญสิบบาทตกอยู่ที่พื้นด้วย

นี่นี่นี่เหรียญสิบเหรียญนี้
เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดูแล้วก็ประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดว่าอ๋อ
โชเฟอร์แท็กซี่สีส้มเนี่ย
เปิดกระจกลงมาแล้วเหมือนกับยิงอะไรบางอย่าง
เหรียญสิบนี้เขาน่าจะเอามาใช้แทนลูกหินหนังสติ๊ก
แล้วยิงเข้ามาลองฟังคุณคูณหน่อยค่ะ
พอเราออกมาที่เลนสองเราได้ยินเสียงบีบแต่
ในตอนแรกเราเข้าใจว่าคือเขาบีบใส่มอไซค์ไลน์แมน
ได้ยินเสียงกระจกแตกครับโป๊ะขึ้นมาจากข้างหลัง
ตอนแรกเราเข้าใจว่าอากาศมันร้อนมาก
เปิดกล้องย้อนดูครับเห็นว่าอ่าแท็กซี่สีส้มเนี่ยครับ
เขายิงอะไรออกมาจากรถเขาเคยทำบ่อยอะครับ
เพราะว่าถ้าเท่าที่ดูจากคลิปนะครับ

เผลอๆจากวิถีอาจจะโดนหัวคนที่นั่งด้วยซ้ำ
นี่ไงถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วมาโดนหัว

คุณครูก็ไปแจ้งความที่สพพระประแดงเอาไว้นะคะ
แล้วก็เห็นทะเบียนรถแท็กซี่ด้วยเนี่ย
พี่เบิร์ตมันแป๊บเดียวจริงเนาะ

ททหารหอหีบ หกสามศูนย์แปด กรุงเทพค่ะ
ข้างรถระบุชื่อเอาไว้ด้วยสหกรณ์บวรแท็กซี่

ต่อให้เช่าแท็กซี่มาก็จะรู้อยู่ดีอะค่ะ
ว่าช่วงเวลานี้ใครเป็นคนเช่ารถมา

ประทุษร้ายต่อร่างกายและทรัพย์สินแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วย
เอาฝากตำรวจที่สพพระประแดงหน่อยนะคะ
ไปตามตัวมาให้ได้แล้วก็มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
อยากรู้ด้วยว่าสาเหตุที่ทำคือมันโมโหมาหัวร้อนเรื่องอะไรกัน
แล้วอยากรู้ด้วยว่ายิงยังไง
มันเป็นหนังสติ๊กแบบมีง่าม

ถ้าเกิดว่าเป็นหนังสติ๊กแบบยางเส้นเดียวแรงส่งมันไม่น่าจะ เยอะไหม ไม่ไม่
ยางบางทีเขาเอาคล้องสองนิ้วแบบนี้ไง

เออปล่อย ช่วงขณะแหมถ้าเขาอยากจะทำได้ขนาดนี้ ใช่

เหรอใช่ เป็นเออ อันตรายจริง